ปานวาดคนนี้บอกเลยว่านี่เข้าครัวไปเลยนะคะ
ตำปลาร้าสุดแซ่บค่ะยั่วน้ำลายกันกลางโซเชียลกลางดึกเลยคุณผู้ชม
จะแซ่บนัวขนาดไหนไปชมกันกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ

อุ้ยคือสีจมปากหลายได้เนอะสงสัยคงจะเกิดอาการเปรี้ยวปากกลางดึกละมั้งคะเนี่ย
แม่เป้ยคนสวยถึงได้เข้าครัวมาคว้ามีดคว้าสากสับมะละกอแบบไม่ยั้ง
แถมตำรัวจนครกสั่นลั่นทุ่ง ดูจากลีลาไม่ธรรมดาเลยนะแม่
ยิ่งตอนเทน้ำปลาร้าแบบจวดโอ้โห นี่มันระดับปรมาจารย์ไทยบ้านชัดๆเลย
ออกไปทุ่งนา ย่างไปทั้งสวน ผู้ใดอย่ามากวน มือนี้หนูขึ้นป่า
ชิมไปก็ชมไป อุ้ยตำปลาร้าจานนี้มันแซ่บนัวเบอร์ไหนกันนะ
แม่เป้ยถึงหยุดกินไม่ได้ แถมยั่วน้ำลาย เอฟ ซี เก่งขนาดเนี้ย
มอบมงให้เลยละกันนะจ๊ะ อะปานว่าตำอยู่
น้องสีตำยั่วยั่ว ให้ไอ้น้ำไหล ไหล เจาะแจ๊ริมจอ อืมเป็นไงคะปานว่าตำยั่วยั่วพอไหมคะ

อยากไปนั่งจบแบบนี้ที่ร้านบ้างไม่ได้ไปนานแล้ว